มาดูข่าวที่ตอนนี้ร้อนแรงอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ

เป็นคลิปหนึ่งความยาวประมาณสามนาที
ที่ชื่อว่าเจริญศักดิ์อำอ่อนนะครับ

แล้วก็คลิปข้อความสักนิดหนึ่ง

ที่ติดยาบ้าอย่างหนักแล้วมาขอเงิน

เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นกับตาตัวเอง

ขณะที่พ่อนั้นกราบเท้าลูก
เพื่ออ้อนวอนให้ลูกเลิกยาเสพติดนะครับ

ตีนท่านแต่ต่อไปนี้ไป ไม่ไม่ได้ครับผมจะ เอาลงเอาลงนะ

คุณผู้ชมครับคนเสื้อลายสก๊อตเป็นพ่อนะ
คนเสื้อขาวเป็นลูกนะครับ

หลังจากที่พ่อก้มลงกราบแล้ว

หมวกกันน็อกฟาดพ่อเลยนะครับ

ผมยอมรับว่ามีผลดีและเสีย

ก่อนที่จะถ่ายมีอะไรอีกเยอะ
ลูกติดยาบ้าขนาดหนักมาขอเงิน

ต่อยพ่อจนพ่อต้องก้มลงกราบตีน

ยังไม่พอยังเอาหมวกกันน็อกฟาดพ่อต่ออีก

ผมอยากเอาเขาไปบำบัดแต่ไม่ยอม
นิวฝากแชร์ถึงหน่วยงานที่ช่วยเหลือ

ต่อมาผู้โพสต์ยังระบุอีกนะครับว่า
ผมเสียใจมากสิ่งที่ผมทำลงไป

นำภาพใบแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสนสุธิศาล
ดำเนินการกับลูกชายของตนเอง
ที่ติดยาบ้าอย่างหนักเลยนะครับ
เพราะว่าผู้เป็นพ่อไปแจ้งความไว้เลยนะ

อยากให้ลูกชายเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา

ใช่คือพ่อบอกว่าต่อให้มากกว่ากราบเท้า
พ่อก็จะทำทำยังไงก็ได้ขอให้ลูกเลิกยาเสพติดนะคะ

แล้วก็พ่อในใบบันทึกประจำวันก็บอกว่า
ครอบครัวและผู้เป็นพ่อเองก็กลัวว่า
จะเกิดอันตรายต่อครอบครัวเหมือนกัน
เพราะว่าคนคนนี้ติดยาเสพติด
แล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ

โอ้โหคนมาวิพากษ์วิจารณ์มากเลยนะฮะ
ธรรมนองที่ว่าสลดสังคม

รวมไปถึงเพราะฤทธิ์ของยาเสพติดแท้
ทำให้เรื่องราวนี้จึงเกิดขึ้น

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองก็ต้องไปสอบถามเรื่องนี้เลยนะคะ ใช่ครับ

ผู้เป็นพ่อเปิดเผยนะครับว่า

ไปที่วินรถตู้ที่เขาดูแลอยู่ย่านปฐุมวัน
แล้วก็มาขอเงินจากคนขับรถตู้ในวิน

เมื่อพ่อเข้าไปตักเตือนทำให้ลูกชายไม่พอใจครับ
พ่อต้องตัดสินใจก้มลงกราบเท้าลูกชาย
เพื่อให้หยุดพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วก็บอกว่าประตูนรกเปิดแล้ว
ผมต้องขออะไรนะผมผิดไปแล้ว
ที่ทำให้ท่านเกิดมา
ขอโทษครับขอโทษครับที่ทำให้ท่านเกิดมาครับ
ก็ทำให้เกิดความรู้สึกอุ๊ยพ่อกราบลูก

เพราะลูกติดยาแล้วมาทำพฤติกรรมแบบนี้

อยากจะให้ลูกหยุดพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แต่ตอนนั้นลูกชายไม่พอใจ
แล้วก็เข้ามาทำร้ายร่างกายผู้เป็นพ่อนะครับ
ชกเข้าที่ใบหน้าแล้วก็ใช้หมวกกันน็อกฟาด
ใส่พ่อด้วยนะครับอย่างที่เห็นในคลิปเลย
เผยว่าที่ผ่านมา
เขาไม่ได้เลี้ยงดูลูกชายมาแต่เล็กนะคือยอมรับ
เพราะว่าปู่และย่าเอาลูกชายไปเลี้ยง
จากสมัยก่อนตัวเขาเองก็ยากจน
แต่ปัจจุบันเขามีฐานะที่ดีขึ้นแล้ว
โดยลูกชายก็เพิ่งจะมาติดยาได้ประมาณ สามถึงสี่ ปี
แล้วก็เพิ่งจะมีอาการคลุ้มคลั่งคืออาการหนักมากขึ้นไปเรื่อย

ว่าน่าจะไม่พอใจที่พ่อห้ามเรื่องการขอเงิน
คือลูกไปขอเงินจากคนขับรถตู้ในวินนะครับ
ไปห้ามลูกก็คงไม่พอใจตรงนี้แหละ
ยาไงครับ ลูกผมไม่ได้เป็นอย่างนี้ ลูกผมไม่ได้เป็นอย่างนี้
ลูกผมไม่ได้เป็นอย่างนี้ อย่า
ความรู้สึกของเรากับลูกเราณขณะนี้เป็นยังไง
พี่

นะ ผมรักลูกผม
อยากได้ลูกผมคืน
ผมไม่ต้องการเป็นข่าว

ผมไม่ต้องการคนอื่นมาว่าลูกผม
ผมต้องการลูกผมคืนใครก็ได้ช่วยผมที
มันไม่มีทางไหนที่จะหยุดเขาได้
ถ้าเกิดว่าเป็นเถียงไปอะไรไปมันก็จะไม่จบ
มันก็จะบานปลายเราต้องการทำให้เขาหยุด
ทำยังไงก็ได้ให้เขาหยุดให้เขาช็อกหยุดหยุดอยู่ตรงนั้น
คิดได้ขนาดนั้นเวลานี้คือก้มกราบให้เขาหยุด

ผู้เป็นพ่อก็ไปแจ้งความไว้ที่สนสุธิศาล
เพื่อที่จะให้มีการจับกลุ่มลูกชาย
ให้เข้าสู่การบำบัดรักษา
ตำรวจสนสุธิศาลเนี่ย
ได้ไปนำตัวลูกชายของเขามาที่สอนอเหมือนกันนะ

โดยมีพันธ์ตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาล
ภูมิกับการสนสุธิศาลมาสอบปากคำ
แล้วก็ผู้เป็นพ่อคนนี้ก็เดินทางตามมาที่สนสุธิศาล
ที่ทั้งหมดจะออกมาจากห้องสืบสวน

ทั้งพ่อและลูกออกมาจากห้องสืบสวน
แล้วก็ทางด้านผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะไปสัมภาษณ์ทั้งพ่อทั้งลูกเลย
เออแต่ตอนนี้ก็มัน โอ้ยอ่านข่าวแล้วก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะคุณผู้ชม ใช่ครับ
คือทางด้านตำรวจก็บอกให้ลูก

อยากเห็นภาพที่ให้ลูกกราบเท้าพ่อคืนซะ

เพราะก่อนหน้านี้ในคลิปพ่อกราบเท้าลูกไปแล้ว

ทีนี้ผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่าลูกผู้เป็นลูกนะ

ทำแบบไม่เต็มใจแล้วมีการให้สัมภาษณ์กับสื่ออีกด้วย
กราบสามทีกราบเท้าพ่อสามที
หลังจากกราบเสร็จลุกขึ้นมาสะบัดหน้าหนีออกจากพ่อเลย
แล้วก็พูดกับผู้สื่อข่าวบอกว่า

เรื่องนี้มันก็เลยยังมีปัญหาค้างคาใจอยู่
แต่ผู้เป็นพ่อเองนะครับก็เปิดเผยกับสื่อมวลชนบอกว่า
ยังไงก็ตามขอบคุณสำหรับทางตำรวจ

ตอนนี้รู้สึกสบายใจขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว
ที่ลูกชายยอมเข้ามาที่สอนอและยอมที่จะรับความผิด
และสุดท้ายยินยอมที่จะเข้ารับการบำบัด

ผู้เป็นพ่อหวังว่าจะได้ลูกชายคนเดิมกลับมา
ยังรักและให้อภัยลูกชายคนนี้ได้เสมอ

พูดเพียงสั้นเหมือนกันอย่างที่บอกไป

จากพ่อไม่ได้เลี้ยงดูเขา
และพ่อที่ทำไปทั้งหมดโกหกหลอกลวงสร้างสถานการณ์

เบื้องเบื้องต้นนะครับก็ ฟอร์มขอโทษบีบน้ำตารอบนี้ก็รอบที่สอง
รอบที่สาม เอาทำตามที่พูดดิ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ก็ไม่ได้เลี้ยงดูผมมาแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงส่งเสียผมมาครับ
ไม่เกี่ยวข้องกับความเป็นพ่อเลยไม่มี

ผู้เป็นลูกพูดแบบนี้นะนะคุณนะ
ขณะที่พันธ์ตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาลผู้กำกับการสนสุธิศา
ระบุว่าเบื้องต้นได้นำตัวลูกชายมาสอบปากคำ
ตัวลูกชายยอมรับว่าเสพยาบ้ามาจริง
ซึ่งจากการตรวจปัสสาวะก็พบว่าเป็นสีม่วงนะครับ
แล้วก็ลูกชายยินยอมเข้ารับการบำบัด
ส่วนเหตุการณ์ในคลิปเพราะผู้เป็นลูกมีอาการ
จากการเสพยาบ้าคือเมายาบ้ามา

แล้วก็ทำร้ายพ่อนะครับ
ไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของคนเป็นพ่อ

คนละมุมอะเนอะพ่อก็อาจจะพูดในมุมพ่อ
ในเรื่องความจำเป็นที่ไม่สามารถเลี้ยงตอนเด็ก
ส่วนลูกเองก็เหมือนจำว่าตอนเด็กไม่ได้โตมาด้วย
ทำไมจะต้องไปทำลำลึกบุญคุณอย่างนั้น

ก็คือหนึ่งเรื่องของการนำตัวผู้ชายคนนี้ไปบำบัดรักษา
เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกนะครับ